เราเริ่มกันที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
คือพิตตี้สาวพร้อมกับเพื่อนรวมทั้งสิ้นเจ็ดคน
นั่งรถไปรับงานลูกค้าที่กาญจนบุรีแต่ระหว่างทาง
รถเกิดเสียหลักแล้วก็ตกข้างถนน
ชนบ่อพักท่อระบายน้ำข้างทาง
ทำให้พริตตี้สาวเสียชีวิตคาที่ส่วนเพื่อนทั้งหมดนั้นบาดเจ็บนะครับ
ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีรับแจ้งอุบัติเหตุ
รถเก๋งเสียหลักตกข้างทาง
สายกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์บริเวณทางโค้งหักศอก
บ้านหนองบัวหมู่แปดตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี

สภาพด้านหน้าพังยับเยินแล้วครับ
ตกลงไปในบ่อพักท่อระบายน้ำข้างทาง
ภายในรถพบร่างของนางสาวเกรดมณีเทพนรงค์

เป็นพริตตี้สาวเสียชีวิตคารถ
ส่วนเพื่อนอีกหกคนที่นั่งไปด้วยบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพิทักการช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถคันนี้มีนางสาวสุทธิสาบุญเสริมอายุ สิบเก้า ปี เป็นผู้ขับมา และตอนขับมาขับมาด้วยความเร็วสูง โดยทั้ง เจ็ด คนจะไปรับงานชงเหล้าให้ลูกค้าในพื้นที่
ศรีสวัสดิ์โดยออกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ

ซึ่งถือว่าเป็นถนนหกเลนถนนใหญ่

รถเกิดเสียหลักสายไปสายมา
จากนั้นพุ่งตกลงข้างทางลงไปที่ท่อระบายน้ำ
เหวี่ยงจากการพุ่งชนกระแทกกับพื้นปูน
ทำให้คนในรถนั้นเกิดอาการบาดเจ็บ

อย่างที่รายงานคุณผู้ชมได้ทราบไปนะครับ
ตอนนี้ตำรวจนะครับได้รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วน

ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลดูแลรักษาอาการ
ถ้าอาการดีขึ้นนะครับก็จะมีการสอบสวนกันต่อ
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้